สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
ได้จากคุณชนะเดชพิรัตนมงคลรายงานจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่

ซึ่งด้านหลังของผมนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ คือการแสดงในชุดแรกครับในชื่อชุดที่ว่าในอ้อมกอดแห่งรักประจักษ์ฟ้าครับ
โดยนักเรียนจากโรงเรียนหลายโรงเรียนนะครับในจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้มาร่วมกัน
ทำการแสดงในชุดแรกในชื่อของอ้อมกอดแห่งรักประจักษ์ฟ้า
ซึ่งก็สื่อถึงความรักความสามัคคีตามโซโลแกนของการแข่งขันเลยครับ
นั่นก็คือมิตรภาพยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะครับ
ส่วนชุดสองครับมีชื่อว่าเปล่งคุณค่าพลังกีฬาแห่งศักดิ์ศรี
โดยมีนักกีฬาจากทุกจังหวัดนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันเดินเข้าสู่สนามครับ
โดยนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
และผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง
ร่วมกันอันเชิญทงการแข่งขันลงจากยอดเสาเพื่อเข้าสู่การแสดงในชุดที่สาม
คุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วก็มาถึงในชุดที่สี่ชุดสุดท้าย

นั่นก็คือในชื่อนครสวรรค์เกมเรืองระวีกีฬาไทยนะครับ
ซึ่งด้านหลังของผมครับคบเพลิงในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้นะครับ
ก็เตรียมที่จะมอดดับลงแล้วครับ
นี่คือจุดที่สุดของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบสี่
ที่จังหวัดนครสวรรค์หรือว่านครสวรรค์เกมครับ
ด้วยการแสดงอภินิหารของเจ้าแม่กวนอิมองค์จำแรงนะครับ
และนี่คือความสวยงามตระกาตาในพิธีปิดของการแข่งขัน
การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ หรือว่านครสวรรค์เกม
ถือว่าปิดฉากลงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ส่วนช่วงนี้จะไปติดตามไฮไลท์ของการแข่งขันในวันนี้
รวมไปถึงบทสรุปของการสรุปเหรียญรางวัลครับ
วันนี้ยังมีผู้ชมล้นความจุของโรงยิมภายในโรงเรียนสวนกุหลาบจิรประวัติเหมือนเช่นเคย
สุดท้ายนะครับกรุงเทพมหานครชุดสีชมพูที่มีปลื้มจิตถินขาวซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติไทยย้ำแค้นแชมป์เก่านครราชสีมาที่เคยชนะมาในรอบสองครั้งนี้ชนะไปสามต่อศูนย์เซตครับทำให้ปลื้มจิตนั้นคว้าเหรียญทองเป็นครั้งแรกของตัวเองในกีฬาแห่งชาติ
ส่วนการแข่งขันเทนนิสรอบชิงชนะเลิศสวนฉัตรรัตติวัฒน์ดีกรีทีมชาติไทยซึ่งปกตินะครับถนัดประเภทคู่ลงเล่นประเภทชายเดี่ยวในรอบ สิบแปด ปีให้กับนนทบุรีก่อนที่จะเอาชนะจิรัตน์นวสิริสมบูรณ์แชมป์เก่าจากสุพรรณบุรี สองต่อศูนย์ เซต หกต่อหนึ่ง และ หกต่อศูนย์ ครับคว้าเหรียญทองไปครอง
ส่วนการแข่งขันเซปักตะกร้อทีมชุดหญิงรอบชิงชนะเลิศครับเจ้าภาพนครสวรรค์ชุดสีน้ำเงินแพ้ให้กับแชมป์เก่าชลบุรีไปก่อนในทีมชุดกอแต่ว่าทีมขอและทีมคอครับก็ช่วยพลิกสถานการณ์กลับมาชนะสองต่อหนึ่งทีมถือว่าเป็นเหรียญทองตะกร้อเหรียญที่สองของเจ้าภาพต่อจากประเภททีมเดี่ยวหญิงนะครับ ขณะที่การแข่งขันบาสเกตบอลทีมชาย
ซึ่งก็ถือว่าจบลงได้อย่างสวยงามสำหรับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
พิรัตนามงคลข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ